ร้องได้ให้ล้าน

ก็รีบขอ
อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม แม่เพลงนี้นี่

เต้นให้ด้วย มีโป๊ะนิดนึงมีเต้นเต้นแต่พองาม เต้นแต่พองามดี
เป็นไงคิดว่าเราร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
ที่ร้องไปเมื่อกี้ นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ

พร้อมนะ อะมาถ้าพร้อมมาครับ พร้อมค่ะ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องกุ้งกิ๊งร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องกุ้งกิ้ง ร้อง
ใจ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน เยี่ยมมาก โอ้ยตอนฟังคำ

สองหมื่น สองหมื่นบาท จะขอก็รีบขอนะครับเพลงจากคุณ

ลงดังอมตะนิรันการทีเดียว ภูมิใจไหม ภูมิใจค่ะ
ตอนนี้หาตังค์ให้คุณพ่อคุณแม่ได้แบ่งเบาภาระได้สองหมื่นแล้ว
จากภูมิใจแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งเลยที่กุ้งกิ๊งภูมิใจคือ
ได้ช่วยคุณแม่ ล้างไตทุกวันทุกวัน ไม่เบื่อเหรอ?
ไม่เบื่อค่ะหนูรักแม่ตลอดค่ะ
โอ้โฮ
กิ้งอยากให้คุณแม่อยู่กับกุ้งกิ้งไปนานไหม
อยากให้อยู่ไปนานเลยค่ะ
วันเสาร์วันอาทิตย์ได้ไปเล่นกับเพื่อนบ้างไหม

อยากไปเล่นกับเพื่อนหรืออยากอยู่กับคุณแม่

เพื่อนกุ้งกิ๊งบอกว่าไงบ้างครับ?

ไม่เห็นมาเล่นกับเราเลยอะไรอย่างนี้มีไหม?

ถ้าไม่ดูแลพ่อแม่แล้วจะทำยังไงอะ
ถ้ากุ้งกิ๊งไม่ดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วใครจะดูแลใช่ไหม

เพื่อนฝูงเอาไว้เล่นกันวันหลังก็ได้

ค่ะ
จะได้พบกันอีกไปเรื่อยเพราะยังไม่ให้ไปไหน
เพราะว่าเวลาหมดแล้ววันนี้แต่ว่าการแข่งขันยังไม่จบเพราะยังไม่ร้องผิด
กลับไปฟังเพลงมาเยอะกลับไปฝึกร้องมาเยอะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอกับเพลงอะไร
ถ้าฟังมาเยอะแล้วเผื่อแบบเปิดมาปุ๊บอุ๊ยอันนี้เราเคยฟังอันนี้เราฝึกมาแล้ว

ก็คงต้องมาเชียร์กันต่อสำหรับน้องกุ้งกิ๊งคนนี้นะครับ
ใครรักน้องกุ้งกิ๊งเป็นแฟนคลับน้องกุ้งกิ๊งอย่าลืมครับ
เชียร์ได้ที่ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้รุ่นจิ๋วที่เดียวครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะจบจากรายการของเราค่ะ
อย่าเพิ่งย้ายช่องไปไหนเพราะว่ารายการต่อจากนี้ค่ะ
เป็นรายการที่นักสู้ชีวิตทุกคนต้องดูเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะว่าเขาคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
พี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะ
ครับผมจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ล้างไตต้องทำวันละกี่ครั้งนะคะคุณแม่ วันละสี่ สี่ครั้งค่ะ
ครั้ง ไม่ครบสี่ครั้งได้ไหมครับ
ขาดไม่ได้เลยค่ะ ขาดแล้วมันอาการจะออกมาเลยค่ะ ไม่ได้

ทำไมกุ้งกิ๊งถึงคิดว่ากุ้งกิ๊งอยากให้ไตคุณแม่ล่ะ
แม่ก็ไม่สบายแม่ก็หายใจไม่ออกค่ะ
กุ้งกิ๊งไม่กลัวเหรอคะเหลือไตอยู่อันเดียว

ไม่เสียดายเหรอมันของของเรานะ

ยินดีและเต็มใจที่จะให้คุณแม่